คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่มันทำให้สังคมเรามันสลดหดหู่กับสิ่งที่แม่แท้อายุยี่สิบ
พาลูกสาวแท้อายุเก้าขวบไปเลขขายบริการทางเพศให้กับผู้ชาย
ทุกครั้งที่มีอะไรกันแม่ก็เป็นคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
แล้วเอาคลิปเหล่านั้นไปเสนอขายต่อในกลุ่มลับ
มีกี่คลิปมีกี่ภาพเท่านั้นเท่านี้บาท

แล้วก็ไม่ใช่เริ่มทำมาเมื่อไม่นานนะ
แต่คือทำมาตั้งแต่ลูกยังเล็กเมื่อก่อนคือเป็นคลิปลูกอาบน้ำแบบ

แต่ว่าหลักฐานย้อนกลับมามันมีการเสนอขาย
แนวนั้นแนวนี้เท่านี้คลิปเท่านี้ภาพเท่านี้ร้อยอะไรแบบนี้
สุดท้ายแม่มรายนี้ยอมรับแล้วว่าทำจริงทำไปเพราะอะไร
คนเสนอมาเออมันได้เงินดีครั้งละสามพันก็รับงานเอาไว้อะไรแบบนี้
เรื่องนี้มันแดงออกมา

เขาได้แชร์คลิปมีผู้ชายคนหนึ่ง
ซื้อบริการทางเพศเด็กผู้หญิงพร้อมระบุข้อความว่า
ภาพนี้เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม
แม่แท้พาลูกสาวแท้ณตอนที่เกิดเหตุอายุเก้าขวบ

แถมถ่ายคลิปให้ลูกค้า
ที่กำลังมีอะไรกับลูกตัวเองนี่แหละนะคุณผู้
แล้วก็ส่งไปขายในกลุ่มไลน์รับเฉพาะคลิปโป๊ะต่างนานาว่อนโซเชียลนะครับ

หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องของสภาพจิตใจของเด็ก
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่นั้นดำเนินคดีกับแม่

เอาก็เป็นอายุแบบเยาวชนเก้าขวบ
ไปทำมาหากินในทางที่ไม่ถูกไม่ควร
ต่อมาตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย

ก็สืบจนทราบว่าแม่มรายนี้คือใคร
อยู่ที่ไหนอย่างไรก็เลยตามไป
เชิญตัวมาพูดคุยกันอายุเพียงยี่สิบหกปี
นำตัวแม่เนี่ยไปสอบประคำที่สพดอนพุธที่จังหวัดสระบุรี
จากการสอบสวนยอมรับก็พาไปขายจริงแหละ

เดือนเมษายนนะคุณนักข่าวปีหกสี่
ตอนนั้นไม่มีเงินมีคนชวนให้ทำก็เลยลองทำดู
ซึ่งครั้งนั้นทำแค่ครั้งแรกแล้วครั้งเดียว
อ้างแบบนี้นะเพราะว่าฐานะยากจนไม่มีคนใช้
คนชวนก็เลยลองดูได้เงินเยอะก็เลยไปแต่ย้ำว่าครั้งเดียว
แต่คุณผู้ชมจำข้อความนี้ไว้เพราะว่ามันมีหลักฐานอื่นเพิ่มเติม

ที่แล้ว ใช่ค่ะ ช่วงเมษา ไปไปที่ไหนก่อนครั้งแรกเลยจังหวัดไหน นครปฐม ไปนครปฐม ที่เดียวครั้งครั้งเดียวค่ะ ครั้งเดียวค่ะ ตอนนั้นเดือดร้อนเงินค่ะ แล้วเขาเสนอให้ราคาดี ทำกี่ครั้งครับ เพราะอะไรถึงทำครับ ใครเสนอครับ คนที่เขาติดต่อมาทางเฟซค่ะ มีคนติดต่อมาทางเฟซเธออ้างว่าทำครั้งเดียว
ถ่ายคลิปเดียวนั่นแหละแล้วมีคนติดต่อมาทางเฟสแต่จากการไปตรวจสอบในเฟซ
ของคุณแม่ท่านนี้แม่ในแชทก็มีการแชทคือคุณผู้ชมมีการเสนอขายคลิปอะคลิปลูกสาวให้กับลูกค้าหลายต่อหลายรายมีทั้งแบบเป็นภาพนิ่งก็
ถ้าสนใจเป็นคลิปก็มีนะหลายราคาหลายรูปแบบ
ขายแบบแม่ลูกรวมกันก็ได้ราคาหกร้อยบาท
เอ้ามีการโอนเงินมีสลิปด้วยเข้าบัญชีด้วย
ก็คงจะตอบคำถามได้เนอะว่าทำครั้งแรกครั้งเดียวหรือเปล่า
เพราะคลิปมันเยอะเหลือเกินแต่คงต้องตรวจสอบต่อว่าในคลิปนั้นเป็น
ลูกสาวของเธอคนเดียวหรือไม่หรือเป็นคลิปของคนอื่นนะครับ
ซึ่งทั้งหมดเป็นข้อมูลให้กับตำรวจไปสืบต่อ
เพื่อแจ้งข้อหาค้ามนุษย์กับแม่มรายนี้
เรื่องต้นเนี่ยตอนนี้ย้ำแบบนี้ว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไร
กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ก่อน

นะฮะแล้วก็คนที่เอาคลิปไปเผยแพร่มาดำเนินคดีด้วย

ตำรวจก็เลยเชิญสามีเนี่ย
ผู้หญิงที่เป็นลูกของคุณแม่เท่านั้นนะ

แล้ววันที่ทำสามีไปด้วยนะเดินทางกันไปนครปฐม
แล้วทีนี้เขาบอกว่าพอไปถึงที่นครปฐมตัวทางคุณโน๊ตเองเนี่ย
เขาบอกว่าคือภรรยาให้รอที่ห้างแห่งหนึ่ง
แล้วตัวภรรยาก็พาลูกสาววัยเก้าขวบแยกไปบอกว่าไปทำธุระ
แต่ไม่ได้บอกว่าไปไหนเขาก็เลยอยู่ที่ร้านอาหารในห้างกับลูกคนเล็ก
ซึ่งก็รอรอไปก็ไม่ได้สงสัยเขาบอกว่าเขาไปทำธุระ

ไม่ได้เศร้าโศกเสียใจร้องไห้อะไรแล้วก็
ไม่ได้บอกว่าไปทำอะไรมานะครับฟังเสียงพ่อเลี้ยงคนนี้หน่อยนะครับ เขาบอกเป็นไปธุระ ไปธุระ ครับ ไปนานไหม ไม่
ทราบเหมือนกันว่านานแค่ไหน ก็รออยู่ที่โลตัส โลตัส แล้วเราไปรออยู่ที่ไหน รอที่ไหนนะ

แล้วแม่เขาก็ไปกันสามคน ไม่ครับก็ไปคนเล็กจะอยู่กับผม ครับ อ๋อคนเล็กอยู่กับเรา แล้วก็ไปกับพายน้องคนโตไป

แล้วกลับมาน้องเป็นคนที่ล่าเริงไหม?

คุยได้ปกติน้องไม่มีอาการตกใจอะไรหรอก

อย่างในโน้ตเนี่ยคือเขาไปนครปฐมด้วยกันใช่ไหม

โน้ตมีส่วนรู้เห็นอะไรหรือเปล่านะคะ

ไปเจอกับแม่สามีวัยหกสิบสองค่ะ

เรื่องที่ลูกสะพ้ายเอาหลานไปขายบริการ

ตอนที่เจ้าหน้าที่มาคุมตัวลูกสะพ้าย

แล้วก็รักหลานสองคนนี้มาก

คือหลานก็มีความรักมีความผูกพันนั่นแหละ

ยืนยันอีกครั้งครับว่าไม่ทราบจริงไม่รู้เรื่อง
ตนเองก็รักเด็กสองคนนี้เหมือนลูกแท้แหละ
อยากให้ลูกกลับมาตัวเองจะได้ดูแล
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกัน

ส่วนที่บ้านพักเด็กและสตรีจังหวัดสระบุรีนะครับ
ทางด้านของปคมเองก็นำตัวน้องวัยเก้าขวบเนี่ย
ไปที่สำนักงานปคมที่กรุงเทพแล้ว
เพื่อไปสอบส่วนร่วมกับสหวิชาชีพ

รายชื่อที่มีการซื้อบริการแล้วก็คนที่ปล่อยคลิปต่อไป
ทางด้านหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัว
สระบุรีคุณสุธาคุณสุทธินีนุชนาธบอกว่า
ก็จากการพูดคุยกับเด็กทั้งสองคน
คนโตเนี่ยปกติแต่คนเล็กไม่ค่อยพูด
ถ้าคุณโน้ตที่เป็นพ่อเลี้ยงไม่สบายใจ

แต่เรื่องที่จะขอนำเด็กไปเนี่ยทางกฎหมายเนี่ย
มันค่อนข้างยากเพราะคุณโน๊ตเป็นพ่อเลี้ยง
หลังจากนี้อาจจะรับเด็กกลับไปดูแลอย่างไร

และรอทางคดีความให้มันเสร็จสิ้นซะก่อน
อันนี้ก็เป็นเรื่องสะเทือนใจสังคม